คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปอุทาหรณ์ชอบหอยดองไหมครับ
ผมเนี่ยนะครับเป็นแฟนคลับของหอยแมลงผู้ดอง
แต่คนนี้เขาซื้อหอยแคลงดองมาใส่กระปุกอัดมาเรียบร้อยอย่างดี
ดูน่าจะสะอาดและน่าจะเปิดง่ายครับ
มันระเบิดครับคุณผู้ชม เอ๊ะ อุ้ยอย่างนี้ มันน่าจะมีก๊าซอะไรไหม อุ้ย จ๋า
มีก๊าซอยู่ แล้ว ค่ะการ ดอง ใช่ การ ดอง อะเนอะน่าจะมีแหละ เออ
มันจะมีฟองฟองขึ้นมาด้วย ครับคุณนัทครับโพสต์วินาทีระทึกครับ
เปิดหอยแครงดอง
สั่งมารับประทานมีฝาปิดผนึกสองชั้นที่ผมบอกไงดูสะอาด
แล้วก็ดูแบบเออมีฝาแบบเนี่ยเปิดง่ายมีหูให้ดึงแบบนี้นะครับ
โอ้โหปรากฏว่าหอยแคลงดองมันระเบิดครับ
เต็มหน้าเต็มพื้นเต็มไปหมดแล้วน้ำหอยดอง
ไอ้ตัวหอยดองน่ะอร่อยแต่น้ำหอยดองเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ
กลิ่นมันน่าจะตลบอบอวนแหละนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
หลังเกิดอุบัติเหตุหอยระเบิดทางร้านเขาบอกรับผิดชอบให้ทุกอย่าง
เจ้าของคลิปบอกร้านนี้สั่งมากินหลายครั้งแล้วอร่อยมาก
แล้วราคาไม่แพงราคาน่ารักนะฮะแต่รอบนี้น่าจะเป็นเรื่อง
แม่ความผิดพลาดของเรื่องอากาศมันอาจจะร้อนมีคนเข้ามาแนะนำ
บอกว่าการเปิดฝากระป๋องแบบนี้อะไรดองแบบนี้นะ
คุณเอากระปุกไปแช่น้ำเย็นทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อน
แล้วค่อยเปิดเอาทำไมอะพี่เขาบอกว่าความร้อนเนี่ยมันจะทำให้
น่ะ ก๊าซเนี่ยอยู่ข้างในมันมันโพร่งออกมาใช่ไหมแต่พอไปแช่น้ำเย็นแล้ว ครับ
มันจะเบาลงไงมันจะไม่ร้อน แต่น่ากินนะ แต่น่ากินเนอะ
เออน่ากินน่ากิน นี่นะครับวิธีเปิด ไอ้กระป๋องหอยดองก็ตามนี้นะครับ
แช่น้ำเย็นก่อน ให้มันให้มันหายร้อนก่อน อืม ครับ อืม ค่ะ